ไปดูเรื่องที่ชาวบ้านที่จังหวัดพยาวนะคะเขาตื่นเต้นกันหน่อยเพราะว่าเขาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วเขาก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้จะบันดาลประธานพรสิ่งที่ต้องการให้ได้ดังหวังล่ะค่ะ
ไปกันที่จังหวัดพยาวนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ที่เราพูดถึงก็คือพระแม่เจ้าจันเทวี
และอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าเจ้าแม่เนี่ยนะคะก็คือ แมงสี่หูห้าตา นี่แหละค่ะ
ประทับอยู่ภายในศาลาวัดป่าศักดิ์คำชาวบ้านทั้งในพื้นที่ต่างพื้นที่ก็นำดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัย
และที่สำคัญก็คือนำถ่านค่ะนำถ่านมาถวายมากราบไหว้อย่างไม่ขาดสายแล้วมากันทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่ามีความศรัทธาต่อพระแม่เจ้าจันเทวีอย่างมากรวมไปถึงเชื่อถือศรัทธาแมงสี่หูห้าตาด้วย
เพราะว่าอย่างอนุสวรีพระเจ้าแม่จันเทวีเนี่ยนะคะ ชาวบ้านที่นี่นะเขามีความเชื่อว่าท่านเป็นเทวีอดีตกษัตรีผู้สร้างเมืองพะเยา
เป็นที่เคารพสัทธามากว่าเก้าร้อยปีและเชื่อว่าท่านปกปักรักษาชาวบ้านมายาวนาน
ส่วนแมงสี่หูห้าตานั้นนะคะก็มีความเชื่อว่าเป็นพระอินทร์แปลงกายลงมาจากสวรรค์มาช่วยเหลือคนยากไร้
วิธีการก็คือว่าจะถวายถ่านไฟแดงๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ขอพร ขอพรในเรื่องที่ต้องการและจะสมหวัง
โดยเฉพาะขอเรื่องโชคลาภเนี่ยหลายคนบอกว่าได้ตามหวังมามากมายแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของการขอโชคลาภที่ต้องถวายด้วยถ่านไฟแดงๆเนี่ยมีความเชื่อตามตำนานว่าแมงสี่หูห้าตาเนี่ยกินถ่านไฟแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นทอง
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อเป็นประเพณีพิธีกรรมที่ทำต่อกันมานะคะ
ก็เป็นวิจารณญาณละกันเฉพาะบุคคลส่วนใครอยากจะกราบไหว้บูชาอยากจะไปเที่ยวไปชมไม่ว่ากันถูกต้อง ถวายทาน
นี้นะ ไปกันได้นะคะอีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปพาไปหาเซเลบคนดัง เซเลบดังประจำวัดใหม่โคกมรุมจังหวัดอ่างทองนั่นก็คือ คือคือคือ
แทนแทนแทนแทนแทน เอ้านั่นก็คือ แทนแทนแทนแทนแทนแทนแทน เดี๋ยวได้ดู
เดี๋ยวได้รู้นั่นก็คือ พอแล้วตัวนี้

โทนนี่แหละค่ะเซลปดังแห่งวัดใหม่โคกมรุมนะคะ
ชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวก็เดินทางมาที่วัดนี้กันเยอะเลย
ขอพรปู่แม่ย่าตะเคียนทองนะคะ
ที่มีมากถึงห้าสิบต้นที่ถูกอันเชิญมาไว้ตรงนี้

คือเจ้าโทนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาว่ากันว่าเจ้าโทนเนี่ยเป็นแมวที่ติดตามแม่ตะเคียนมา
ก็เลยคิดว่าจะมาให้โชคอุ้มเจ้าโทนไปขึ้นบนรถยนต์คันนี้
รถกระบะคันนี้สีฟ้าคันนี้หมายเลขทะเบียนกไก่จจานห้าหนึ่งเก้าหกสุพรรณบุรี
เขาเชื่อว่าเจ้าโทนไม่หนีลงไปด้วยนะ
แสดงว่าเจ้าโทนน่าจะมาให้โชคหรือเปล่า
แล้วนอกจากนี้ยังไม่พอยังมีสิ่งที่ชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชค
เห็นเป็นประจำก็คือถ้าหากเจ้าโทนขึ้นไปนอนทับลอตเตอรี่ที่แผงไหน
จะมีคนถูกรางวัลอย่างต่อเนื่อง
แผงนั้นก็เลยทำให้ชื่อเสียงของเจ้าโทนเนี่ยโด่งดังไปทั่วสารทิศเลย
เมื่อมีนักเสี่ยงดวงมาขอโชคขอลาบจากแม่ตะเคียนที่วัดใหม่โคกมรุมเนี่ยนะคะ

หากพบว่าไปอยู่ที่แผงสลากกินแบ่งรัฐบาลเจ้าไหน
โอ้โหเจ้านั้นแหละขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ

ก็เข้าใจก็ตามหาเจ้าโทนกันนะเดินโทนนะ

คิดว่าแบ่งโคต้าโคต้าเจ้าโทนให้ดีแล้วกัน

แล้วก็อย่าลืมให้ข้าวให้ปลามันทานอย่าลืม

บางทีมันก็รำคาญคนเป็นเหมือนกัน ใช่ไหมแมว